มาดูเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่มหาสรคาม
หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบห้าปีเช้าวันนี้ถูกพบเป็นศพ
ขี่จักรยานยนต์กลับมาจากซื้อของที่ตลาด
แล้วก็ผ่านจุดที่เป็นทุ่งนาเป็นผืนป่าค่ะนะ
ระหว่างทางคนร้ายดักซุ่มนะแล้วก็ใช้ไม้ฟาดจนล้มลงนะ
แล้วก็ไปกระหน่ำตีศีรษะแล้วใช้มีดปาดคอจนเสียชีวิต
ตอนนี้คาดว่าผู้ต้องสงสัยจะเป็นสามีใหม่ของผู้ตายนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
สพวาปีปฐุมครับตำรวจได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้าน
ว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักล้ม
ที่เส้นทางระหว่างหมู่บ้านโนนทันกับหมู่บ้านงัวบา
ชาวบ้านบอกว่าเนี่ยจักรยานยนต์ล้มแล้วคนขี่เสียชีวิตเลย
เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบปรากฏว่าพอมาถึงเนี่ยมันเป็นจุดกลางป่านะฮะ

แต่ว่าผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยที่มีจักรยานยนต์ล้มอยู่ด้วยมันไม่ใช่อุบัติเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าไปถึงเนี่ยโอ้โหเลือดไหลนองเต็มพื้นนะครับ
แล้วสภาพศพนะฮะผู้ตายเนี่ยที่ทราบชื่อตอนหลังคือนางบัวบานบุญโจม
อายุสามสิบห้าปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนะ มีบาดแผลชะกันที่ไทยทอยความยาวประมาณห้าเซนติเมตร
ที่คอมีบาดแผลตั้งแต่ด้านหน้าไปถึงด้านหลังนะครับถูกปาดเนี่ยยาวถึงสิบห้าเซนติเมตร
เจ้าหน้าที่ก็ไปสำรวจในพื้นที่แถวแถวที่พบศพนะครับ ไปเจอกระเป๋าสะพายข้างของบุคคลต้องสงสัย
วางทิ้งอยู่ใต้ต้นไม้ห่างจากจุดพบศพนางบัวบานประมาณสิบเมตร
มีท่อนไม้ที่ยาวประมาณหนึ่งเมตรตกอยู่ด้วย นี่ฮะ แล้วห่างจากจุดพบศพเข้าไปในป่าสักยี่สิบเมตร
มีร่องรอยต้นไม้ขนาดเดียวกับท่อนไม้
ถูกตัดไปลักษณะถูกตัดไปแสดงว่าคนร้ายมาซุ่มอยู่แถวนี้
แล้วตัดต้นไม้ที่เป็นท่อนไม้จากต้นไม้ในป่านั่นแหละเอามาใช้ทำร้ายเขานี่นะฮะ
ตอนที่ตรวจสอบศพอยู่นะครับตรวจสอบพื้นที่อยู่มีเด็กหญิงอายุสิบห้าปีคนหนึ่ง
ลูกสาวของนางบัวบานผู้ตายครับ ก็มาถึงพอดี
พอเด็กเห็นกระเป๋าสะพายที่วางทิ้งอยู่บอกว่าโอ้โหนี่ของพ่อเลี้ยงหนู
พ่อเลี้ยงเนี่ยอายุห้าสิบหกปีนะชื่อนามสกุลอะไรเด็กก็บอกเจ้าหน้าที่หมดนะฮะ
แล้วนายคนนี้นะฮะสมมุติว่าชื่อในล้านก็แล้วกันนะ
เป็นสามีของผู้ตายเนี่ยเป็นพ่อเลี้ยงของเด็กเนี่ยที่มาบอกว่าเนี่ยกระเป๋าของพ่อเลี้ยงเนี่ย
ในร้านเนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับนางบัวบานผู้เสียชีวิตเนี่ย
ตอนนั้นเขาอยู่ในเรือนจำพอพ้นโทษออกมาเมื่อหนึ่งปีก่อนเนี่ย
ก็เลยมาสร้างกระท่อมอยู่ด้วยกันที่กลางทุ่งนา
ห่างจากหมู่บ้านสักสองสามกิโลเมตร
ลูกสาวก็อยู่กับพ่อแท้ในหมู่บ้านก็จะมาหาแม่บ้างเป็นครั้งคราว
ก่อนหน้านี้สามวันนะครับลูกสาวบอกว่าเห็นแม่เนี่ยมีปากเสียงกับพ่อเลี้ยง
แล้วก็ไม่ได้เจอแม่อีกก็มาเนี่ยฮะเกิดเหตุวันนี้แม่ก็เสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ก็เลยไปที่กระท่อมกลางนานะครับแต่ในร้านไม่อยู่แล้วนะครับ
สามีของผู้ตายไม่อยู่แล้วนะฮะ ที่เป็นสามีใหม่เนี่ยหายตัวไปแล้ว
จากการสอบสวนทราบว่าช่วงสายวันนี้ชาวบ้านเห็นนางบัวบานขี่จักรยานยนต์
ซื้อของที่ตลาดในหมู่บ้าน แล้วขี่จักรยานยนต์มาตามถนนเส้นเนี้ยนะฮะ
เพื่อจะกลับกระท่อมกลางทุ่งนาที่อยู่กับในร้านคาดว่าคนก่อเหตุต้องรู้ว่านางบัวบานเนี่ย
ไปตลาดแล้วต้องขี่จักรยานยนต์ผ่านเส้นนี้ ก็เลยมาดักซุ่มรออยู่นะครับ
ใช้มีดตัดต้นไม้ในป่าข้างทางเพื่อเอาท่อนไม้พอนางบัวบานขี่จักรยานยนต์มาถึง
กระโดดไปขวางแล้วใช้ท่อนไม้ยาวประมาณหนึ่งเมตรที่ตกอยู่นี่แหละ ฟาดท้ายทอย จนเขารถล้ม
เสียหลักรถล้มแล้วก็สลบหลังจากนั้นคงใช้มีดปาดคอเขาอีก
จนเขาเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป ค่ะ อะไรจะโกรธแค้นกันขนาดนี้
ชาวบ้านยืนยันว่าที่ผ่านมานางบัวบานไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งกับคนในหมู่บ้านนะครับ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าตัวสามีใหม่ของผู้ตายเนี่ยเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนมีภูมิลำเนาอะไรยังไง
คือบ่มีผู้ใดรู้ว่าเพิ่นมีปัญหาหยังกันบ่กับกับผู้อื่นในบ้านเฮาเพิ่นมีปัญหาหยังบ่ เพิ่นกับ คนตรวจมาประมาณปี นี่แหละ ผู้ตายนะ ครับ ครับ เคยมีปัญหาหยังกันบ่กับผู้ตายผู้ผัวนี่ ปกปกติ บ่ฮู้ครับเพราะว่า บ้านเพิ่นอยู่พี่ไหมบ้านอยู่พุ่นจริงๆแต่ว่าเพิ่นพักอยู่ หน้าหน้าอยู่ไหม ติดกับ ติดกับแจง อยู่ไหม ครับ คือเป็นบ้านอยู่ผู้เดียวบ่บ่บ่มีข้างเคียง
ก็เท่ากับว่าผู้ต้องสงสัยตอนนี้ก็พุ่งไปที่สามีใหม่ของผู้ตายนะฮะ ค่ะ
มาอยู่ด้วยกันไม่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็หนีหายไปนะครับ